คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของความรักความน้อยอกน้อยใจ
เมื่อวานนี้นะคะพี่ลาล่ามาเปิดใจไปแล้วล่ะค่ะ
เรื่องที่น้อยใจแฟนเขานะคะ
วันนี้ค่ะเป็นคราวของพี่ชายสุดที่เลิฟนะคะพี่อีทโปรงลางค่ะ
ขอเคลียร์หน่อยค่ะขอพื้นที่เคลียร์ตรงนี้หน่อยค่ะ
เหตุก็เพราะว่าน้องสาวสุดที่รักนางโพสต์
โพสต์บอกว่าเนี่ยอย่าพาไปเปิดร้านสแต็กแดกตับเด้อเปิดตัวแฟนอะ
คือถ้ามีแฟนอย่าพาไปเปิดตัวร้านนี้นะ

ภาษาอีสานบอกว่าจบทุกขู่เลยแม่
ทั้งเรานี่นะคะ งานนี้พี่อีทบอกเลยนะคะ เห็น status น้องสาวแล้วก็โต๊ะกระใจคือกันค่ะ
เพราะว่าปกติก็เห็นคู่นี้เขาน่ารักกันดีค่ะ
ยิ่งถ้ามีงานอยู่ใกล้กันนะคะก็จะหอบดอกไม้มาหาตลอดค่ะ
ถ้าเกิดว่างอนกันผิดใจกันนะคะ ภาษาผู้บ่าวภาษาแบบว่าอ้ายนะก็บอกว่าอีหล่าเอ๋ยคือนี่กันไวๆเด้อ
ส่วนที่ว่าร้านสแตกแดกต่ำนั่นน่ะคู่ไหนไปมีอันต้องจบความสัมพันธ์จริงหรือเปล่า
ถันจกปลาร้าไปเลิกกันไป
มันมีความในใจของพี่อีทเขามาเล่าสู่กันฟังด้วยเด้อ

ถ้าคู่ไหนเนี่ยมาร้านสแตกแดกตับคู่นั้นเนี่ยเลิกกันแน่นอน
มันย้อนไปตอนที่แรกก็มินตากับน้องเน็กใช่ไหมที่มา

คุณสองธัญญากับน้องน้องอะไรนะ

คู่สามคุณลาล่ากับน้องตูนเข้ามา
ตอนแรกเราก็พูดอยู่มันมันก็บอกหนูจะกล้ามาเลยพี่
มันจะไม่เหมือนทุกคู่ที่ผ่านมาเหรอมันก็พูดเองนั่นแหละในคลิปมันก็พูดเอง
แต่ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันงอนกันหรืออะไรกันอย่างนี้ครับ
ต้องต้องสืบดูอะไรอย่างนี้
แต่ว่าไอ้พาดพิงถึงร้านนี่ผมต้องผมต้องปรับมันแล้ว
คู่ไหนมาร้านผมแล้วเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องปรับลาล่าแล้วล่ะ
สักลังหนึ่งอะคนมีคู่มีคู่มาสวีทกันกินซอยจุก็เต็มไปหมด

ก็พี่ตูนแฟนเขาก็จะเป็นชื่อป้าล่าตูนชื่นใจกันแล้วเพราะว่าคุณตูน

ส่วนเรื่องปัญหาที่บอกว่าไม่เข้าใจกันก่อน

ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทั้งพี่ลาล่าแล้วก็พี่ตูนด้วย
เอาเป็นว่าคนคบกันลิ้นกับฟันมันธรรมดา
ก็ต้องมีกระทบกระทั่งแบบขัดใจกันนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติ
แต่ตอนนี้เคลียร์กันชัดแล้วนะคะ
ไม่ต้องบอกรักหรอกว่ารักอยู่แล้ว

เขาเคลียร์ชัดว่ายังรักกันดีอยู่